มีความเห็นของฝ่ายการเมืองต่อเรื่องของพระธรรมชโยในวันนี้นะครับ
แล้วก็ออกมาแถลงข่าวให้กับทุกคนได้รับทราบ
ในขณะที่นายภัยบูลนิติตะวันอดีตสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติ
เป็นเพียงการจัดฉากขึ้นมาเท่านั้นนะครับ โดยนายไพบูลย์ระบุกับไทยรัฐทีวีว่ามีข้อพิรุธหลายอย่าง
ทั้งการตั้งโต๊ะแถลงข่าวของทีมทนายความ
และการไม่นำแพทย์ที่รักษาออกมาแถลงยืนยัน

จะมีลูกศิษย์กระทำผิดในคดีอาญา

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า

หากไม่มามอบตัววันนี้จะเป็นอย่างไร

ทำงานไปตามปกติไม่ได้เร่งรัด

คณะกรรมการเขาทำงาน
ปล่อยให้คณะกรรมการพนักงานสอบสวนก็มีคณะกรรมการเขาทำงานไป
นั่นแหละอธิบดีเขาชี้แจงนี่ถ้าอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นต้องอย่างนี้อะไร
เขาเป็นขั้นเป็นตอนเขาชี้แจงคุณไปแล้ว
นั่นแหละผมก็รับทราบเหมือนพวกเรารับทราบนั่นแหละ
เขาก็มารายงานผมเช้ามาก็รายงานเนี่ยก็รับทราบ
เพราะว่าผมจะปล่อยให้เขามีปีเสรีในการทำงานอย่าไปควบคุมเขา
เขารู้กฎหมายเขารู้ เนื้อหา เขารู้ขั้นตอนเขารู้การตั้งข้อกล่าวหา
เขามีที่มาที่ไปเขารู้ดีกว่าผม
ผมก็จะรู้คร่าวๆอย่างที่ตอบพวกเราไปเมื่อสองสามวัน
วันนี้ก็ไม่รู้แล้วว่าจะต่อไปจะเป็น เขาก็มาทำยังนึกไม่ออก
เราอย่าคิดในสิ่งที่ไม่ใช่เราแล้วมันเป็นไปไม่ได้อย่างนี้
คิดไปมันก็ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดและถูกที่สุดหรอกมันไม่ใช่หรอก
คุณก็ดูเหตุการณ์ไปดิมันพัฒนาไปเรื่อย
ทุกคนก็คอยประเทศไทยก็คอยมันก็คอยไป
พนักงานสอบสวนเองเขาก็คอย เพราะมันไม่มีใครตอบได้นี่
เช่นเดียวกับนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ก็บอกว่าส่วนตัวยังไม่ทราบว่าท้ายสุดแล้ว
แต่ถ้าจะเข้ามอบตัวก็สามารถทำได้ในฐานะพระสงฆ์

ขณะที่นายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชตั้งข้อสังเกตว่า
เพราะจะนำมาอ้างว่าไม่ได้อาภาษณ์จริงเพียงต้องการต่อรองเท่านั้น
และพาแพทย์ไปตรวจอาการอาภาษณ์
แล้วให้แพทย์แถลงผลการตรวจให้รับรู้กันอย่างกระจ่างครับ